คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งหกหกกันหน่อยนะฮะ

คือป้ายหาเสียงอย่าไปฉีกอย่าไปทำลายอย่าไปตัดแหว่ง
อย่าไปดึงทิ้งอย่าไปขีดเขียนเขานะ
แล้วที่เห็นเติมหนวดเติมอะไรอย่างนี้อันนี้ผิดหมดเลยเหรอ?

แต่ทีนี้มีป้ายหาเสียงแนวใหม่ครับ
อันนี้ไอเดียเจ๋งให้ประชาชนขีดเขียนได้เลย
อยากให้พัฒนาอะไรมีปากกาไว้ให้และเขียนแบบนี้นะครับ
ใหม่เฮ้ยคือดีอะเนี่ยพรรคอะไรว่าสร้างไทยพี่อ้วนมันนี่มีปากกาให้เขียนเลยนะ นี่เราไปเจอ
แถวแบบเชิงสะพานพระ

มาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสใครแม่งก็อยาก

ประมาณสี่หมื่นมั้งเออนี่มั้งเงินเดือน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะป้ายนี้นะฮะไม่ได้เลอะเทอะเปลือเปื้อน
เพราะคนไม่ชอบผู้สมัครคนนี้นะแล้วมาขีดเขียน
แต่ว่าเห็นบนป้ายไหมเขาเขียนเอาไว้เลย
บอกว่าคิดได้เขียนได้ไม่จับ
นี่นะครับข้อความตรงนี้วาดสร้างไทย
สร้างไทยหมายถึงอะไรคืออยากให้คนมาขีดมาเขียน
บอกว่าอยากได้อะไรจากผู้สมัครจากสอสออะไรบ้างนะครับ
นี่เป็นป้ายหาเสียงของนายนัทวัฒน์พอใช้ได้
ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตบางพลัดบางกอกน้อยพักไทยสร้างไทย
เดี๋ยวนะคะ พอใช้ได้นี่คือนามสกุลใช่ไหมคะ? ครับ

ใช่นามสกุลเขานะครับแล้วเขามีปากกาให้เลยคุณ
บางคนเขียนชื่อตัวเองนะแป้งจ๊ะปอนจ๋าเจ๊ปุ้ยรักนะอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าถ้าเขียนเกี่ยวกับอยากให้พักการเมืองทำอะไรก็มีเหมือนกันนะ

เช่นอะไรบอกว่าอยากได้เงินเดือนขั้นต่ำสี่หมื่น
อยากให้ไทยพัฒนากว่านี้อยากให้เลิกเอาเงินอมเงินเลยนะฮะ
แล้วก็อยากให้รักประชาชนให้เหมือนก่อนเลือกตั้งนะคะ นะครับ ค่ะ

ใช่แล้วเนี่ยดิฉันไปดูในคอมเมนต์นะ

นามสกุลพอใช้ได้แต่ใช้ได้ดีแน่นอนครับ
แล้วดูบางคนบางป้ายดิไปว่าตัวเขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วนั่นน่ะ
ให้เรียบร้อยทาลิปสติกอะไรด้วยนะคะ
คุณผู้ชมพาไปดูพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนะเป็นครั้งแรกในการปราศัยของคุณอภิ สิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคนะ คะ ภายในสภา ให้ เป็น
แล้วดูสิแฟนคลับน่ะก็คิดถึงแหละ
เพราะว่าตั้งแต่ลาออกจากสสแล้วก็หัวหน้าพักเนี่ย
อะแน่นอนเรา ก็จะไม่ค่อยเห็นอยู่ในพื้นที่ สื่อเท่าไหร่ ครับเออ

ตอนนี้ก็ยังเป็นสมาชิกพักนะฮะแล้วก็ไม่สมัครสอสอด้วย
แต่เมื่อวานตอนปลาใสบอกว่ากรีดเลือดผมสิ

จะบอกว่ามีคนไปชวนไปอยู่พักอื่น
หรือว่าจะมาชวนตั้งพรรคเนี่ย
ก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำนะครับ
เพราะว่าเวลาใครคิดจะมาชวนผมเนี่ย
แล้วไปถามปรึกษาว่าจะมาหาผมยังไงดี

ไอ้ม้ากรีดเลือดออกมาก็เป็นสีฟ้า
นี่แหละฮะ กรีดเลือดมาก็เป็น สีฟ้าของคุณอภิสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ไปไหน
ส่วนทางด้านของหัวหน้าพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินชาญวิรากูลเสียหนูนะฮะ
ก็เปิดเผยถึงลำดับของผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะแน่นอน

นางสาวชนธิดาอัศวะเหมหรือว่าน้องเพลงนะครับ

เพราะเป็นลูกสาวที่บอกแบบนี้
เพราะน้องเพลงเป็นแฟนกับเป๊กเสรณีชาญวิรากุล
หัวแก้วหัวแหวนของคุณอนุทินนั่นเองนะครับ
ไปดูคุณตันนะฮะจิตพัฒน์กริดากรกันบ้างนะครับ

เมื่อวานนะคุณคือคือไปซ้อมโดดร่มนะฮะ
ปรากฏว่าได้รับอุบัติเหตุขณะฝึกซ้อม
คุณผู้ชมฮะแล้วก็กระดูกหลังร้าวนะฮะ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะ

คุณตั๊กก็โพสต์ลงในไอจีด้วยนะคะ นะฮะ
วันนี้ก็ยังมีเรื่องของอะไรนะคุณสอสอบัญชีรายชื่อเนาะ